วันนี้สารรัฐธรรมนูลมีคำวินิจฉัยว่า

เพราะว่าโอนหุ้นสื่อมวลชนไม่ทัน
วินิจฉัยที่ออกมานั้นมีประเด็นอย่างไร
และนายธนทรมีท่าทีออกมาอย่างไร

พวกเราสู้ต่อนะครับทุกท่านครับ

ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
นาทีที่ตุลาการสารรัฐธรรมนูล
ใช้ในการชี้ความเป็นสมาชิกภาพสอสอ
ของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าพักอนาคตใหม่สิ้นสุดลง

เพราะเจ้าตัวถือหุ้นในวันที่หกกุมภาพันธ์
ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่พักอนาคตใหม่
ส่งบัญชีผู้สมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อต่อกรกต.
อีกทั้งตามข้อเท็จจริงไม่ปรากฏหลักฐานว่า

ก่อนวันที่ สิบหก มกราคมปี สองพันห้า

ส่งบัญชีรายชื่อผู้สมัครสอสอ

การโอนหุ้นในวันที่ แปด มกราคม
วันที่นายธนทรเดินทางกลับจากจังหวัดบุรีรำ

แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการโอนหุ้นเกิดขึ้นจริง
จึงเห็นว่าสมาชิกภาพของนายธนทร
สิ้นสุดลงนับตั้งแต่วันที่ศาล
สั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
คือ ยี่สิบสาม พฤษภาคม
ดังนั้นข้อพิรุธที่น่าสงสัยหลายประการดังกล่าว
ประกอบกับพฤติการทั้งปวงแห่งคดี

เป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทวีลัคมีเดียจำกัด

ซึ่งเป็นวันที่พรรคอนาคตใหม่
ยื่นบัญชีรายชื่อผู้สมัคร
เลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
แบบบัญชีรายชื่อต่อผู้ร้อง
อันเป็นลักษณะต้องห้ามไม่ให้ผู้ถูกร้อง

เลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

เกี่ยวกับการวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล
เช่นไม่มีการเปิดเผยมติขององค์คณะตุลาการศาล

และจะกลับมาเปิดกิจการเมื่อใดก็ได้

บริษัทไม่มีพนักงานและไม่มีลูกจ้างแล้ว
พร้อมกับยืนยันยังคงต้องทำหน้าที่

อีกทั้งสนามเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมไม่ใช่การเลือกตั้ง

ขอบคุณนะครับ คิดว่าจะได้กลับมาเป็นสสได้อีกไหมคะในอนาคต อ๋อได้สิครับ ทุกท่านครับเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคม ไม่ใช่เป็นสมรภูมิเดียว พรรคอนาคตใหม่คือการเดินทาง ยังต้องผ่านการเลือกตั้งอีกเยอะครับ
และที่สำคัญและที่สำคัญผมยังเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอยู่นะครับ
นางระวิวัลจึงรุ่งเรืองกิจภรรยาของนายธนทร
รับว่าเสียใจที่สามีไม่ได้เข้าไปทำงาน
ในสภาพผู้แทนราษฎรตามที่ตั้งใจไว้
แม้จะเตรียมใจล่วงหน้าเกี่ยวกับคดีความ
ก็ตั้งแต่มีคดีความหลายๆคดีความ
มันก็ต้องมีการคาดการณ์ถึงความเป็นไปได้
โอกาสที่ที่มันจะออกผลออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
ถามว่าเราก็ได้ เตรียมใจไว้เหมือนกัน
แต่ว่า เราก็ได้พยายามเต็มที่แล้วที่จะชี้แจง

ไม่ว่าทางคุณธนทรเขาจะทำใน ในในส่วนของการเมืองเนี่ย
จะทำต่อไปอย่างไรในรูปแบบไหน
นายธนทรยังคงเดินหน้าลงพื้นที่ย่านสยามสแควร์

และประชาชนที่สนับสนุนพักอนาคตใหม่
เดินทางมาติดตามการลงพื้นที่ในครั้งนี้
พร้อมถ่ายรูปเซลฟี่กับนายธนทรจำนวนมาก
เขายืนยันว่านี่เป็นเพียงการเดินรณรงค์
เพื่อผลักดันนโยบายยกเลิกการเกณฑ์ทหาร
ไม่ใช่การปลุกระดมทางการเมือง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน